ฉันก็จะบอกตลอดแหละว่าอังเปล่าตัวไกด์

โอ้โหแต่ถ้าทองนี้ไม่ไหว

เป็นของขวัญวันตรุษจีนทองแบบนี้ฉันดิฉันใช้คำว่ากระจุ๋มกระจิ๋มพอได้ไหม

สวัสดีค่ะ ห้างเพชรทองชินเยาวราชนะคะสร้อยคอทองคำน้ำหนัก หนึ่งร้อย บาทนะคะ
เป็นงานหัวมังกรแปดเสากลมนะคะ รุ่นนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ตรุษจีนใครกำลังหามองหาสร้อยคอสวยๆไปใส่นะคะ นี่เลยค่ะ รับอั่งเปาปีตรุษจีนนี้นะคะ
โอ้โหหนึ่งร้อยบาทราคาเหรอคะไม่ใช่ค่ะน้ำหนักหนึ่งร้อยบาทค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยหนักหนึ่งกิโลกรัมครึ่ง โอ้โหแต่สวยงามมากนะ
สวยจริงคุณอยากรู้ราคาไหมราคาเนี่ยอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เอ๊ะแต่ถ้าซื้อวันนี้ลดหรือเปล่าเพราะว่าราคาทองคำวันนี้ตกลงนะฮะ
ตกลงบาทละห้าสิบบาทนะฮะ ค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากซื้อสองล้านกว่าๆเนี่ย
ก็ไปได้ที่ห้างเพชรทองชินเยาวราชสาขาดอนหัวล่อที่ชนบุรีนะคะ
นี่เขาทำขึ้นมานะช่วงตรุษจีนแบบนี้เลย
แล้วปีนึงเนี่ยคือมีช่วงตรุษจีนนี่แหละค่ะขายแบบนี้
เราไปคุยกับเจ้าของร้านด้วยคุณชื่นชีวานะ
คุณชื่นชีวาบอกว่าโอ้โหทำมาเนี่ยพร้อมออกมาโชว์และพร้อมออกมาขาย
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยทำสร้อยหนักหนึ่งกิโลกรัม
ทองคำหกสิบบาทเคยมาแล้วแล้วลูกค้าก็มาซื้อไปแล้ว
รอบนี้เนี่ยขอจัดใหญ่กว่าเดิมนี่เป็นน้ำหนักหนึ่งร้อยบาท
เจ้าของร้านเขาบอกแบบนี้เขาเรียกว่าน้อนนะน้อง
เขาบอกว่าใครอยากจะมาซื้อน้องนะนี่น้องรอน้องรอเจ้าของอยู่
เอาจริงคุณพอลาย ดูใกล้ เนี่ย เป็นหัว มังกร ลายสวย มากเลยนะ ก็โอเค สร้อยคอเส้นนี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยบาทนะคะจุดประสงค์ที่ทำขึ้นมาเพราะว่า
หัวมังกรกับเกร็ดมังกรนะ ใช่ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของกันหน่อย
นะคะ จุดประสงค์ที่ทำขึ้นมาเพราะว่าปกติหน้าร้านจะมีสิบบาท
ยี่สิบ บาทค่ะ ทีนี้ก็อยากจะรู้ว่า หนึ่งร้อย บาทจะใหญ่และสวยขนาดไหนค่ะ
พอทำออกมาแล้วก็คือสวยมากแล้วก็ใหญ่มากค่ะ ก็คือใส่ได้จริงนะคะ
ใช้งานได้จริงค่ะ ค่ะ ขายค่ะจำหน่ายค่ะ ค่ะ เพราะบางท่านก็คือมีมีลูกค้าสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้ามีคนมาติดต่อเจอนี่เราขาย

วันนี้นะฮะเปิดตลาดมาผมขอชี้แจงราคาทองคำหน่อยเพิ่มขึ้นอีกห้าสิบบาทนะครับ ก็ทองแท่งขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณขายอยู่ที่ ค่ะ
โอ้ใครก็ได้ซื้อให้หน่อย